มาดูกันต่อกับสาวสวยสาวแซ่บคนนี้นะคะ
อภิษดาค่ะล่าสุดไปเจอที่เชียงใหม่ไปงานอีเวนต์
ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่เอาจริงถามพี่แจ๊ค

ตลกตัวเองแต่ว่าไอซ์น่ะสวยจริงคุณผู้ชมแล้วก็ล่าสุดค่ะ

ก้าวจิรายุยังไงรักเด็กเลยนะเธอน่ะ

น้องบอกว่ายังไงก็สวยเห็นป่ะ

เราต้องบิดขนาดนั้นนะ

ดัดจริตไง
ชื่นชอบชื่นชอบน้องเขาแบบ

นะโอ้จุกจิกกันไปนะคะ

คุณเอมมี่มรกฏเพื่อนซีในกวนนี่แหละค่ะเกิดอาการท้องแข็ง
ออกมาโพสต์หลายคนก็ตกใจว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ

คุณแม่เขาดูแลตัวเองดีมากเลยค่ะ

พอเครียดแล้วท้องแข็งแล้วมันจะไม่ดีกับเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้เขาชินเขาบอกเขาอยู่ได้แล้ว

ไม่ได้ว่ามันหายนะแต่ คนเรามันก็ชินนะเนอะว่ามันเจ็บอย่างนี้แหละ
ความเจ็บมันเดี๋ยวมันก็มาบ้างหายไปบ้างอะไรแต่มันก็อยู่ได้
ค่ะก็อีกประมาณสองสามเดือนก็จะคลอดแล้วนะคะ
แต่ว่าที่จะคลอดก่อนเลยคุณเป้ยปานวาด